นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นชีวิตจริงแล้วก็เป็นชีวิตจริงที่ต้องการความช่วยเหลือ
สองพี่น้องเนี่ยนะคะน้องมาสกับน้องแมนเนี่ยคือป่วยเป็นโปรลิโอแล้วก็ป่วยติดเตียงด้วย
ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับคุณอาแล้วก็อยากให้ผู้ใจบุญมาช่วย
เพราะว่ามีแค่เบี้ยพิการกับเบี้ยคนจนประทังชีวิต
ติดตามเรื่องนี้ได้นะคะในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ

ซึ่งเป็นอาของนายพัดพงศ์เสาจันทร์อายุยี่สิบสามปีหรือน้องมาส
และนายภูวนัยเสาจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี หรือน้องแมน
ทุกๆวันนางละไม้คอยเฝ้าดูแลสองพี่น้อง

และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ละไม้เล่าว่าชีวิตของหลานทั้งสองคนสุดน่าสงสาร
หลังพ่อแม่เลิกรากันไปตั้งแต่ทั้งคู่ยังเด็ก

ด้วยความสงสารตนจึงรับภาระมาดูแลเด็กทั้งคู่
ช่วงเล็กทั้งคู่ร่างกายแข็งแรงปกติดี
จนกระทั่งพี่คนโตอายุได้ประมาณแปดขวบ

จากนั้นกล้ามเนื้ออ่อนแรงลงเรื่อยจนไม่สามารถลุกเดินได้
ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลาโดยมีน้องชายคอยช่วยเหลือ
จากนั้น สองถึงสาม เดือนต่อมา น้องชายมีอาการเหมือนกับพี่ชาย
แรกทั้งคู่ยังสามารถคลานไปเข้าห้องน้ำเองได้
แต่ไม่นานกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นางละไม้ต้องคอยดูแลตลอดเวลา
เพราะทั้งคู่ทานอาหารดื่มน้ำหรือขับถ่ายด้วยตัวเองไม่ได้เลย
ตนไม่สามารถออกไปทำงานรับจ้างได้เหมือนปกติ
น้องมาดและน้องแมนทั้งคู่จะป่วยเป็นโรคโปลิโอนอนติดเตียง
แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้ความป่วยมาทำให้จิตใจตกอยู่ในความเศร้าโศก
ทั้งคู่ถือเป็นคนป่วยที่อารมณ์ดี
กล่าวทักทายผู้มาเยี่ยมด้วยความร่าเริง
และฝากผู้สื่อข่าวมาบอกว่าชอบติดตามข่าวมาก
ซึ่งมีผู้สื่อข่าวคนโปรดคือคุณภาคภูมิและคุณเขมสอน
ที่ต้องติดตามดูทุกวัน
ทั้งสามชีวิตอาศัยเงินจากเบี้ยคนพิการของทั้งคู่
และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของป้าละไม้
ซึ่งรวมแล้วมีรายได้ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือน
ซึ่งไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยติดเตียงถึงสองคน
ค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปอาหารการกิน
ค่าน้ำค่าไฟและข้าวของเครื่องใช้จำเป็นอื่น
จึงต้องวอนขอความเห็นใจจากผู้ใจบุญที่มีจิตกุศล

สามารถติดต่อสอบถามได้ที่อบตแม่ลอย
หรือโอนเงินไปที่บัญชีธนาคารออมสินสาขาเทิง
หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สาม อืมใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันนะคะ ครับครับ